อะดูข่าวเครียดกันสองสามเบรกมาผ่านมาแล้ว
จะบอกว่าข่าวเครียดผ่านมาสองเสือสามเบรกแล้วเนี่ยนะคะนวดจูนกันสักนิดนึง
เพราะว่าเดี๋ยวเรามีข่าวความเชื่อข่าวความอาถรรพ์ให้คุณผู้ชมดูกันสักนิด
ยิ้มกันสักหน่อยเนี่ยนะคะเผื่อได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปเนี่ยนะคะ
เริ่มกันที่กาฬสินธุ์ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ที่ศาลกวนอู สมาคมเมตตา ธรรมทิพยสถาน เต็กก่าจีโงเกาะ
เลขที่สองศูนย์สามหมู่ห้าบ้านหนองคูตำบลโนนศิลาเลิงนะคะ
จัดพิธีจตุระมงคลสมโภชเก้าปีพิธีเททองหล่อรูปเหมือนเทพาจารย์ประดิษฐานประจำมหาวิหารเทพสถิตทิพยสถาน
เพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลให้ประชาชนไปกราบไหว้บูชานะคะโดยมีหลวงปู่หนูอินที่ปรึกษาเจ้าคณะกาฬสินธุ์เป็นพระเกจิดังจากภาคอีสานร่วมพิธีเททองหล่อในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ต่อกับข่าวงูจงอางยาวเกือบห้าเมตรที่ลงมาหาคู่ผสม พันธุ์ที่กระบี่เหรอ นี่ เออที่กระบี่ค่ะ
คุณผู้ชมนี่มาจับแล้วนะคะโอมจงอางหน้าจงเงยมาแล้วนะคะ
กู้ภัยเดือดร้อนอีกแล้วค่ะไปจับงูจงอางค่ะที่บ้านเลขที่ สองศูนย์สี่หมู่หนึ่ง
บ้านนาชิงตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่ของคุณดุษฎีมีเถื่อนอายุสี่สิบปีนะคะ
ก็จริงแล้วเจ้าของบ้านบอกว่าเลื้อยรอบบ้านเนี่ยเลื้อยไปเลื้อยมาเนี่ยนะ
อุ้ยตัวใหญ่มากเลื้อยแบบนี้มานานสามวันแล้วแล้วมันเนี่ยไปซุกอยู่ในกองไม้
ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาจับกู้ภัยจับได้วัดความยาวห้าเมตรจ้า
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เอากลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องออกมาอีกเนี่ยนะคะ
ให้ผู้คนตกแตกตื่นตกใจเนี่ยนะคะ เช่นเดียวกับที่พัทลุงค่ะ
ไปดูกันหน่อยนาทีเจ้าหน้าที่จับงูบองหลาตัวใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะคะ
เอาให้ดูนาทีหน้าหวัดเสียวกันก่อนว่าเขาทำยังไงหูกำลังแผ่แม่เบี้ยเลยเอาดูค่ะ
เนี่ยยาวตั้งสี่เมตรครึ่งค่ะเขาตัวใหญ่มากจริงนะคะ
ชาวบ้านก็จับผูกหางติดไว้กับต้นยางพาราหลังบ้าน
นายสุขสรรค์ธันวาพาณิชย์บ้านหลังนี้เลขที่สองร้อยสิบเก้านะคะ
บองหลาชูคอพังงาดเลยค่ะลักษณะแบบนี้แน่นอนเลยเขาไม่ยอมนะคะ
ต่อสู้เจ้าหน้าที่ก็ใช้เชือกผูกติดกับปลายไม้เป็นตะขอนะ
แล้วก็ดึงเขาแต่ว่าหลายคนก็กลัวเขาเจ็บเนี่ยนะคะ
แต่ว่าดึงแป๊บเดียวค่ะปล่อยออกมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์บอกว่า
บองหลาตัวนี้น่าจะมาเฝ้าพันรยาเขาบอกเลยนะ
เฝ้าพันรยาวัยยี่สิบสี่ปีที่กำลังท้องแก่ใกล้คลอดของนายสุขสรรค์
เพราะว่าตามความเชื่อมาแต่โบราณถ้างูได้กลิ่นหอมของคนท้อง
งูจะแพ้ทางค่ะโดยเฉพาะงูใหญ่เขาจะไปไหนไม่รอด
เหมือนจะอ่อนแรงทำให้การเคลื่อนไหวเขาช้าลง
จะเลื้อยป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้คนที่ท้องนั่นแหละ
ทำให้คนเท่าคนแก่จะคอยเตือนหญิงสาวที่ท้อง
ไม่ให้ออกไปไหนตอนกลางคืนเพราะว่ามีกลิ่นเฉพาะตัว
อาจจะเป็นอันตรายต่อกลุ่มสัตว์มีพิษได้นะคะ
ปิดท้ายที่สตูนค่ะชาวบ้านมุงดูปลาเก๋าเผือกค่ะ
ปลาเก๋าเผือกตัวเนี้ย แต่เผือกขนาดไหนไหนขอดูหน่อยนะ
แต่ว่าบ้านเลขที่นะคะที่งูตัวนี้มันอยู่คือสองร้อยยี่
สิบสี่ ค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองสตูลนี่แหละ เป็นบ้านของนายอับดุลกาชะสามาดีค่ะ
เจ้าของบ้านเล่าว่าเช้าเมื่อวานนี้ไปเก็บไซปลาเก๋าวางไว้สิบวันละ
ห่างจากฝั่งอยู่ในทะเลนะออกไปประมาณสี่กิโลเมตร
ได้ปลาเก๋าเผือกมาตัวนึงเนี่ยค่ะขาวแบบนี้เลย
เขาเพิ่งเคยเห็นเห็นเป็นครั้งแรกเลย
แล้วเพื่อนบ้านที่ทำประมงอยู่ในระแวกนี้สี่สิบปีเขาก็บอก
เห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันปลาเก๋าเผือกแบบนี้นะคะ
พอเอาเข้าฝั่งจะเอาไปขายทางแพร่ปลาบอกว่า

เพราะชาวบ้านเองก็ไม่เคยเห็นปลาเก๋าเผือกแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ปลาตัวนี้น้ำหนักสามกิโลกรัมค่ะ